เรามักจะได้ยินสุภาษิตเขาบอกว่าหมองูตายเพราะงูใช่ไหม
แต่อันนี้เป็นกู้ภัยจับงูแต่โดนงูกัด
คือกู้ภัยนี่เขาชำนาญมากแล้วนะคะ
แต่ว่ามันเป็นจังหวะแบบพอดีอะงูมันหลุดออกจากบ่วง
แล้วเป็นงูเหลือมยาวกว่าสี่เมตร
งับเข้าไปที่แขนแล้วสะบัดออก
คุณผู้ชมเลือดอาบเลยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมจังหวะเมื่อกี้นี้ค่ะ

จังหวะที่เขากำลังจะจับมันใส่เข้าไปในถุงปุ๋ยตามปกติ
แรงเยอะมากแล้วตัวยาวกว่าสี่เมตร

มันหลุดแล้วมันแว้งเข้าไปที่ข้อมือเขาแล้วสะบัดตัวออกเลยอะ

แต่ฟันมันแข็งแรงมาก
มันงับเอาเนื้อออกไปเลยนะคะเวอะเลยนะคะ
แขนของนายสุวัสดิเจริญศรีวัยยี่สิบเจ็ดปี
เป็นกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คือเขาได้รับแจ้งว่าให้ช่วยมาจับงูให้หน่อย

แล้วต้องเบลอแผลด้วยเพราะมันเวอะจริง

คือเขาบอกว่าได้รับแจ้งมาว่ามีงูเลื้อยเข้าไปใน
ซอยเบนจรงในบ้านอะบ้านในซอยอำเภอซอยเบนจรงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่เลยก็เลยไปช่วยกัน
เรียบร้อยแล้วอะค่ะแต่อย่างที่บอกว่าจังหวะที่กำลังจะเอางูใส่ถุงเนี่ย

มันก็พุ่งฉกแล้วก็สะบัดออกไปเลย

กู้ภัยที่ทำงานระมัดระวังด้วยนะคะ
เป็นห่วง ค่ะ